เพราะว่างานมีทั้งเรื่องของอาหารมีเรื่องของวัฒนธรรม
ให้คนญี่ปุ่นได้เข้ามาดู
แล้วเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นชื่นชอบในการท่องเที่ยวประเทศไทยมากนะ
ก็เลยเข้าไปดูงานนี้เพื่อที่จะศึกษาข้อมูลว่า
ปีนี้จะจัดโปรแกรมไปเที่ยวจุดไหนดีนะคะ
ปีนี้จัดขึ้นยิ่งใหญ่ค่ะหลังจากที่ภาครัฐและภาคเอกชนของไทย
หลายส่วนผลักดันให้เกิดขึ้นและได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติม
เปิดเผยกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ปีนี้เป็นปีที่ สิบหก ครั้งที่ สิบหก แล้ว
ได้รับการตอบรับที่อบอุ่นจากชาวญี่ปุ่นและผู้ที่สนใจค่ะ
ส่วนหนึ่งบอกว่าน่าจะมาจากความติดใจมาเที่ยวประเทศไทยแล้วอยากจะมาอีกนะคะ
หลงไหลในประเทศไทยจนเหมือนเป็นแฟนคลับ
คือจะท่องเที่ยวไปเรื่อยวางแผนไปเรื่อยนะคะ
ฟังเสียงหนุ่มสาวชาวญี่ปุ่นที่มาร่วมงานหน่อยค่ะ
หนุ่มสาวชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็ชอบไปเที่ยวประเทศไทย
มักจะเป็นประเทศแรกพอทำหนังสือเดินทางเสร็จ

แล้วเขาก็จะไปสัมผัสอาหารวัฒนธรรมอะไรของไทยเนี่ย
แล้วเขาก็มีความคล้ายกับติดใจ

พอเวลามีงานมีการอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ย
ก็จะได้รับแฟนคล้ายเป็นแฟนคลับพวกนี้
มามาชมงานเรา

ก็บอกว่าหนุ่มสาวชาวญี่ปุ่นชอบมาเที่ยวประเทศไทยมากนะคะ
ในงานนี้นอกจากอาหารสินค้าและการออกร้านประชาสัมพันธ
ทำให้คนญี่ปุ่นจำนวนมากหลั่งไหลมาร่วมงาน
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมของไทย

โดยงานเทศกาลไทยณนครโอซาก้าครั้งนี้
มีนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบ
บ้านสำรานเพี้ยฟานจากจังหวัดขอนแก่น
เดินทางจากประเทศไทยไปทำการแสดง
การแสดงชื่อว่าฟ้อนฮักฮักแหงแพงเสี่ยว
นอกจากจะสวยงามถูกใจคนญี่ปุ่นแล้ว
ยังมีความหมายสะท้อนถึงมิตรภาพที่แน่นแฟน
กว่าร้อยปีระหว่างไทยกับญี่ปุ่นด้วยนะคะ
วันนี้เทศกาลไทยที่โอซาก้ายังคงมีอยู่
เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะหากญาติพี่น้อง
ใครสนใจและตอนนี้อยู่ที่โอซาก้านะคะ
คิดถึงอาหารไทยรสชาติแบบคนไทย
หรือว่าการแสดงของคนไทยไปร่วมงานกันได้ค่ะ
งานจัดที่สวนไทโยโฮ
อยู่ใกล้กับประสาทโอซาก้าค่ะ

ค่ะ เชิญค่ะอ่านสองคนก็ได้ คุณจะไป